ก็คงจะมองไกลไปนิดนึงสำหรับเรื่องของธีรสินแต่ว่าน่าชื่นชมนะครับสำหรับผลงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เลยอาจจะต้องพูดถึงสักหน่อยหนึ่งเพราะว่านักเตะไทยเราไปโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในเจลีก
ยิงประตูกันได้สองคนก็คือเจกับมุ้ยแล้วอุ้มเกือบยิงด้วย

โอกาสตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงจริงแล้วเนี่ยฟอร์มของมุ้ยโดยรวมนะครับ อาจจะมีเป็นสำรองบ้าง
แต่ว่าลงไปทุกครั้งเนี่ยมุ้ยจะเป็นสำรองทีเด็ด
ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นแท็กติกของโค้ชที่เขาต้องการให้มุ้ยนั้นลงเล่นลักษณะแบบนี้
แล้วก็จะได้เห็นมุ้ยวิ่งทะลุทะลวงฉีกแนวรับนะครับ
โดยเฉพาะจังหวะการเปลี่ยนตัวที่เราเห็นเนี่ยจากเกมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
มีเวลาประมาณสักน่าจะครึ่งชั่วโมงได้
ใช่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมนะครับ

ครับก็ปิดเกมชนะสองศูนย์นะครับ

เป็นลูกที่หกด้วยแล้วก็เล่นได้นิ่งมาก
ลูกนี้คือเขาได้รับคำชมเชยจากในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะ

ใช่คือฟุตบอลการเล่นบอลแรกของธีรสินเนี่ย เหมือนกับกองหน้าชั้นนำอะ
ซึ่งในบ้านเราไม่มีใครเถียงอยู่แล้วว่ามุ้ยเป็นกองหน้าเบอร์
ตัวมุ้ยละสิบสามเกมหลังเนี่ยหลังจากเนี้ยผมว่ามุ้ยเนี่ย
ก็อย่างที่บอกครับเหลืออีกสิบสามเกมเท่านั้นนะครับที่ยังเหลืออยู่
เดี๋ยวต้องดูว่าผลงานต่อไปจะเป็นอย่างไร
ส่วนเรื่องของประตูของธีรสินกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
หกประตูของเขานะครับก็ได้จากเกมที่
ชนะคอนซาโดเลซัปโปโรหนึ่งต่อศูนย์ในนัดเปิดสนามเจลีก
ที่เจอกับทีมของเจ้าเจชนะทิพย์สงกระสิน
ใช่ครับเป็นลูกโมงนะครับแล้วก็เล่นในเกมบอลถ้วย
วันครับลงสำรองก็ทำประตูนะครับ
ในเกมชนะนาโกย่าแกมปัสสองต่อหนึ่ง
แล้วก็ยิงจุดโทษเกมชนะโยโกฮามาเอฟมารินอส สามหนึ่ง
บุกไปชนะวีวาเรนนางาซากินะครับสองศูนย์ก็เป็นสำรองเหมือนกัน ครับ
เกมชนะกระเบาซาก้าก็เป็นสำรองที่ชนะ สี่
แล้วก็ทำประตูได้อีกล่าสุดแล้วก็ล่าสุดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
โอ้ต้องบอกว่าชอบยิงทีมนี้มั้งเนี่ยวีวาเรนนางาซากิ
ก็ ดูจากประตูที่ทำได้นะครับก็เป็นสำรอง สี่ สี่นัด

ถ้าหากจะดูถึงผลงานในปีที่แล้วนะครับ
ซานเฟรเช่ฮิโรชิมามีเพียง สามสิบสาม คะแนนจบอันดับที่ ห้า ของตารางนะครับ
ชนิดที่ว่าต้องหนีตกชั้นนะ พอมาฤดูการนี้มันกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าธีรสินสามารถทำประตูได้ทันทีในเกมนัดเปิดฤดูกาลจากลูกมง
แล้วก็ธีรสินเองก็จารึกชื่อนะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ทำประตูได้ในเจลีกด้วยเช่นกันนะครับในจังหวะนี้
ก็ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่มีประสบการณ์ในหลีกชั้นนำนะครับ
โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยจุดสูงสุดของมุ้ยก็คือการไปอเมรีย
แล้วก็อายุยังผมว่ากับประสบการณ์กับอายุเนี่ยมันยังไปกันได้อีกเยอะ
แม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงปลายการค้าแข้งแต่ว่าเขาสั่งสมประสบการณ์ในเวทียุโรปมาเยอะทำให้
แล้วเขาบอกว่าการที่เขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ก็โอเคมันก็ผ่านช่วงปรับตัวมา
ช่วงแรกก็ยอมรับว่าแบบโอเคมันต้องมาปรับตัวค่อนข้างเยอะในการฝึกซ้อมนี้
ซึ่งแบบมันเข้มข้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานหนักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วตอนนี้ก็โอเคพยายามเรียนรู้วิธีการเรียนรู้สิ่งต่างในการฝึกซ้อมทุกวันเลย
อะนอกจากนี้นะครับเขายังได้พูดถึงเป้าหมายของเขากับทีมชาติด้วยนะครับ
คือสี่คะแนนเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นที่สองหรือเป็นอันดับสามให้ดีที่สุดได้เลยนะ
ดูจากโฉมหน้าค่าตาของคู่แข่งแล้วถือว่ามีโอกาส
ซึ่งเราก็เคยเจอบ่อยครั้งเหมือนกันในช่วงปีสองปีหลังเนี่ยนะครับ
ช่วยกันเชียร์ต่อไปนะครับสำหรับธีรสินแดงดาแล้วก็เชียร์อุ้มด้วย
ธีรทรก็ได้เล่นกับนักเตะดีโพดอลสกี้ทั้งอันเดอิเนสต้า
ก็ลงเล่นก็เห็นทำประตูในช่วงวันเสาร์อาทิตย์สุด

ใช่ครับเจก็ยิงสวยนะครับดังนั้นเนี่ยเปิดตลาดจริงสำหรับนักเตะไทยในซีซั่นนี้
ทำให้น้องหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกันที่อยากจะไปเล่นในหลีกของญี่ปุ่น